เอามาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะตายายหลาน
ซ้อนรถจักรยานยนต์กันไปเลยซ้อนสามไปนะคะเพราะว่าจะเอารถไปล้างที่คาแคร์แห่งหนึ่ง
ช่วงที่เลี้ยวเข้าคาแคร์มีรถกระบะมาด้านหลังพอดี
พุ่งชนอย่างจังเสียชีวิตหมดเลยนะคะสามคนเลยเหรอคะ
คนเลยค่ะตายายหลานนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เสรภูมิร้อยเอ็ดค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันนะคะ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสี่ประตูค่ะ
มีรอยเฉียวชนที่ด้านหน้าไฟเนี่ยยุบพังเสียหายห่างกันพบรถจักรยานยนต์
มีรอยเฉียวชนเสียหายเช่นเดียวกันใกล้กันพบศพผู้เสียชีวิตนะคะ
สองรายก่อนทราบชื่อคือนายอำพันธ์อุดมรักอายุหกสิบห้าปีเป็นคุณตาของครอบครัวนี้
ส่วนอีกหนึ่งศพนางอำระประเสริฐสังเป็นคุณยายของครอบครัวนี้นะคะ
และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะนั้นเป็นเด็กอายุหนึ่งขวบชื่อว่าเด็กชายภัทรวิทย์ประเสริฐสังค่ะ

เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพราะว่าสมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักนะคะ
ญาติผู้ตายเล่าว่าสามคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกันค่ะ
กลับมานะคะเพื่อที่จะไปลักษณะก็คือจะเอารถไปเข้าคาแคร์
แต่พอถึงจุดนี้พอดีค่ะมันมีรถมาด้านหลัง
เป็นรถกระบะมาด้วยความเร็วสูงพุ่งชนจากด้านหลังเข้าอย่างจังนะคะ
จนทำให้ครอบครัวนี้เสียชีวิต
เบื้องต้นสอบสวนแพทย์เวรนะคะได้ชนะสูตรพลิกศพ
เชิญตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ